แล้วฮะตลอดกินเจในวันนี้ จ้า
เรานะครับอยากจะชวนชิมเจจานเด็ด
ในร้านที่ปรุงแบบครบรสอร่อยแบบเต็มจาน
ตลอดกินเจมีเมนูเจจานเด็ดมาแนะนำค่ะ
แล้วการปรุงรสข้าวหน้าเป็ดเจให้หอมกลมกล่อมคืออะไร
ปักหมุดกันเลยที่ร้านระเบียงบุญ
เป็นร้านอาหารเจแบบไทยที่มีทั้งแบบผัด
แกง ลาบ และขนมจีน
เปิดมานานกว่า สามสิบหก ปีแล้วค่ะ
เคล็ดลับความอร่อยของเมนูเจจานเด็ดอยู่ตรงไหนคะ
เจจานเด็ดของร้านระเบียงบุญนะคะ

เคล็ดลับนะคะอยู่ที่น้ำลาด
เราจะใช้เห็ดหอมปั่นแล้วก็มาเคี่ยว
ซึ่งเป็นสูตรเด็ดของที่ร้านนะคะขายดีที่สุดค่ะ
ข้าวหน้าเป็ดเจจานนี้ใช้วัตถุดิบและเครื่องปรุงเป็นส่วนสำคัญ
เพื่อช่วยชูรสชาติอาหารให้หอมกลมกล่อม
เติมรสชาติเพิ่มแต้มบุญเสริมสุขภาพ
ต้อนรับเทศกาลกินเจกับเมนูข้าวหน้าเป็ดเจ
ในราคาหกสิบบาท
รสนี้ดีต่อเจ
ตลอดกินเจช่วงเจจานเด็ด
ขอมอบกิฟเซตซอสปรุงรสอาหารตราภูเขาทอง
ให้กับทางร้านระเบียงบุญ
เทศกาลกินเจร้านนี้ต้องมาเพราะมีเจจานเด็ด
ตลอดกินเจมั่นใจในความอร่อยค่ะ

เราขอปักทงเจจานเด็ดที่ร้านอาหารเจราชวัฒน์
รสนี้ดีต่อเจ
ปังจัดไปใช่
ปักทงให้แบบชัดไปเลยนะคะ